กันต่อนะคะกับข่าวของคู่จิ้นค่ะชาย

แต่เขามีข้อแม้กันนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ
คุณอ๊อฟนะคะจุมพลแล้วก็คุณกันอัธพันธ์ค่ะ
เขาบอกว่าเขาชอบหอมเขาชอบจูบกันอยู่แล้ว

แล้วถ้าสมมุติจะมีแฟนจริงเป็นผู้หญิง

คือเวลาเขาเจอกันเขาก็หอมจุ๊บกงจุ๊บแก้ม

ไม่เอาอะรู้สึกแปลกนะ

แล้วเดี๋ยวหอมไปหอมมาวันหนึ่งเธอทำแฟนฉันเปลี่ยนใจทำไงล่ะ
ใช่แต่ว่าทั้งคู่เป็นคู่จิ้นมาจากซีรีส์วาย

ฟังกันดีกว่านะคะว่าความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย

เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้จิ้นเราจากแบบซีรีส์แล้วไง
เขาจิ้นจากชีวิตจริงที่เราแบบไปไหนไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
และอีกอย่างเดี๋ยวนี้มันชอบหอมแก้มผมไม่รู้เป็นอะไร
รำคาญเราเลยตัดตัดความรำคาญออกแบบทำทำอะไรทำเลย เราเป็นคนชอบเราอะชอบแกล้งคนเราชอบกอดชอบหอมคนอยู่แล้วไงใช่เป็นเรื่องปกติแล้วเราตอนแรกก็ไม่กล้าตอนแรกสนิทยังไม่สนิทกันขนาดนี้
เดี๋ยวนี้สนิทกันหอมเล่นทุกวันเลยครับผมว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราทำจนชินไปแล้ว
แล้วคนที่เข้ามาใหม่ก็ต้องเข้าใจว่าเราเป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับในจุดนี้ให้ได้เพราะเรา
เป็นแบบนี้แล้วเรามีความสุขแต่ว่าถ้า
เราเป็นแล้วเราไม่มีความสุข แล้วถ้าเขาทำให้แล้วถ้าเขาไม่มีความสุขอีกอะมันก็ไม่
ใช่เขาต้องเข้ามาแล้วมีความสุขครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอม เล่นทุกวัน มันก็จะดูเพลินๆดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ ยืนยันว่าเขาไม่ ได้เป็นไม่ได้เป็นเกย์ไม่ได้เป็นอะไรอย่าง งี้ใช่ไหม เขาบอกเขาชอบผู้หญิงเข้าใจไหมคะเชอรี่อ๋อก็แล้วแต่ความคิดเห็น นะคะ โอ้ ใช่ เพราะว่าคุณ

นะคะแล้วก็น้องกันอัตภัณฑ์เนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับมิ้นท์ชะลิดานะ
แล้วคุณหน้าคุณตามาจากเขาเล่นละครจากวงจากวง
เจ้าชายโกมินอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้ โตขึ้นก็เข้าวงการนะคะแต่ว่าเน้นแนววายซะหน่อยนะคะ